มีโจรไปงัดร้านกาแฟภายในมหาวิทยาลัยนะครับ
ได้เงินไปเป็นเงินเหรียญ
แต่โจรทำเงินซึ่งเป็นเงินแบงค์ร้อยของตัวเอง

มหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น
โดยนางสาวสุภาพรเสาสำรานพนักงานของร้าน

หลังจากพนักงานปิดร้านกลับบ้านกันแล้ว
คาดว่าคนร้ายเข้ามาในช่วงกลางดึก

หลังจากที่นักศึกษาที่นั่งในร้านก็กลับกันหมดด้วย

โดยโจรเข้ามาแล้วก็ใช้ผ้าคลุมกล้อง

แสดงว่ามีความรู้

ก็คือเงินที่เก็บไว้ใช้ทอน
เป็นเงินเหรียญครับสองร้อยบาท
ได้เงินเหรียญไปหมดนะสองร้อยบาท
แต่พนักงานแปลกใจทำไมมีแบงค์ร้อยตกอยู่ภายในร้าน
ซึ่งคาดว่าเป็นแบงค์ร้อยของคนร้ายที่ทำหล่นไว้

สองร้อยลบหนึ่งร้อย เอาไปได้แค่ร้อยเดียว
หรือว่าเขาเอาแบงค์มาแลกเหรียญนะ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลัง
จะตามติดตามจับกลุ่มคนร้ายลายนี้มาให้ได้นะครับ
เพราะว่าแม้ว่าจะได้เงินไปไม่มากเท่าไหร่นัก
แต่กลัวว่าจะไปลงมือก่อเหตุที่อื่นอีก
และอาจจะได้ทรัพย์สินไปมากกว่าครั้งนี้นะครับ
ก็ต้องรอติดตามกันว่าตำรวจจะทำหน้าที่กันอย่างไรต่อไป
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่เห็นไงคุณนะครับ
เพราะว่าโจรเขาเอาผ้ามาคลุมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ